ขั้นตอนที่ช่างต้องใช้ความชำนาญในการทำคือขั้นตอนการเปิดคม
ช่างจะเริ่มต้นโดยการลงคมแต่งคมด้วยตะใบหยาบเสียก่อน
ซึ่งกว่าจะมาทำได้ในขั้นตอนการเปิดคมนี้
เหล็กจะต้องมีลักษณะเรียบและขลิบคมหรือย้ำคมให้บางและตรงไว้ก่อนแล้ว
เมื่อนำมาเปิดคมแต่งคมก็จะทำให้มีความสวยงามนำไปใช้ได้ดีมากขึ้น
และที่สำคัญช่างจะต้องคอยเอาเศษตะไบของเหล็กออกด้วย
ขณะที่ทำการตะใบหยาบ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน